เรื่องต่อไปนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกมันมีคลิปคลิปหนึ่ง

ตำรวจที่อ้างว่าเป็นตำรวจนี่แหละนะฮะไม่รู้จริงหรือปลอมนะฮะ

ไปขอตรวจบัตรประชาชนวัยรุ่นที่ขับรถเก่งกันมาก็มีการโต้เถียง
ตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่มีการตั้งด่านทำไม

ก็เป็นการอัดคลิปแล้วก็ออกไปโพสต์

ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่มากันหลายคนด้วย

สุดท้ายก็บอกว่าผมไม่ใช่ตำรวจ

ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นก็ถ่ายคลิปโต้เถียงกัน

กางเกงขายาวแล้วก็มีหน้ากากอนามัยด้วย

ตอนแรกบอกเป็นตำรวจนะฮะอยู่ที่สพบ้านนา

บกรถเก๋งให้กลุ่มวัยรุ่นนั้นจอด

เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นนักดนตรีเล่นตามผับตอนกลางคืน

แล้วก็ขอดูใบขับขี่แล้วก็ยึด
ใบขับขี่ของคนขับเอาไว้

เนี่ยก็พยายามโต้กันเถียงกันไปกันมาแบบนี้
สุดท้ายก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
จากที่เราฟังในคลิปคนถ่ายบอกแหม่

ว่าระวังว่าไม่รู้ว่าเนี่ยตำรวจจริงหรือปลอม

แล้วก็มีการวิภาควิจารณ์กันเยอะแยะมากมาย

มันเคยเกิดขึ้นมา สองสาม ปีแล้วนะฮะแล้วชายในคลิปเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจของสภ.บ้านนาตามที่กล่าวอ้างตั้งแต่แรก นะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนก็ได้มีการ เชิญชายที่ปรากฏในคลิปมาแจ้งข้อหาเรื่องของการพกพาวิทยุมือถือ
แล้วก็ใช้เครื่องมือสื่อสารโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็คือถือวอมีการใช้วอเถื่อนนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีนโยบายให้อาสาสมัครไปปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับตำรวจ
คืออาสาเนี่ยไปจับประชาชนไม่ได้ นะฮะซึ่งการตั้งด่านของเจ้าพนักงานก็ต้องมีการใส่เครื่องแบบให้เรียบร้อยชุดตำรวจตำรวจกันไป ค่ะ
ต้องมีตำรวจระดับรองสารวัตรประจำด่านตรวจกำกับด้วยนะซึ่งการแอบอ้างแบบนี้
ถือว่ามีความผิดในการแอบอ้างเป็นเจ้าพนักงานไปฟังเสียงท่านภูมิกับ
นะครับ จากการดูคลิปนะครับก็ไม่ ก็จะจะทราบว่าลักษณะนี้ผมไม่มีนโยบายให้กับลูกน้องไปตั้งด่านแล้วก็มีอาสา
ที่ร่วมลักษณะที่ที่ไม่ชัดเจนนะครับถ้ามันเป็นด่านต้องมีชัดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีระดับรองสารวัตร
มีเจ้าที่ตำรวจแต่งเครื่องแบบเรียบร้อยแต่การตั้งด่านก็ต้องถูกต้องตามแบบ
แต่กรณีนี้ตรวจสอบแล้วนะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรบ้านนานะครับ
ท่านภูมิกับเองก็ฝากเตือนนะฮะก่อนจะแชร์คลิปตรวจสอบหน่อย ใช่ค่ะ
คือช่วงนี้มันมีการแชร์คลิปนี้สุดท้ายเป็นคลิปเก่านะครับ

หนึ่งคือเวลาจะแชร์คลิปอะไรเช็คให้ดี
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีคลิปเก่ามาวนกันเยอะมาก
สองก็คือแต่งกายเรียนแบบตำรวจแบบนี้เนี่ยมีความผิดนะคะ